ลึกกันต่อเรื่องของโครงการความไม่โปร่งใส
ดูเหมือนกับว่าก็มีหลากหลายโครงการ
อย่างที่คุณชูวิทย์บอกไว้ว่าอาทยากรทุกคนจะทิ้งร่องรอยเอาไว้
เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยของคดีสำคัญอีกสองคดีด้วยกัน
คุณผู้ชมครับคดีแรกเนี่ยย้อนกลับไปดูก็คือ
คดีที่มีการจัดซื้อเป็นเรือเหาะตรวจการในพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขงบประมาณที่ใช้
สูงเกินจริงหรือเปล่า รวมไปถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ
เป็นเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นประมาณสักปี สองห้า
ก็คือมีการนำเข้ารถหรูนะครับราคาแพงด้วยวิธีการหลบเลี่ยงภาษี
จนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต

หลังจากพบว่ามีการติดตั้งระบบแก๊สในรถหรูจำนวนมาก
เพื่อหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีและก็การตรวจสอบ
จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือว่าสมอ.
รูปแบบการทุจริตนั้นผู้นำเข้าเนี่ยแจ้งเท็จ
ว่าเป็นการนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์มาประกอบ
ซึ่งจะเสียภาษีสรรพสามิตในอัตราร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ของราคาประเมินเท่านั้น
จากนั้นก็จะนำรถไปเปลี่ยนประเภทเชื้อเพลิงเป็นการใช้แก๊ส
พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานทดแทน
ก่อนจะนำไปจดทะเบียนในฐานะรถจดประกอบที่กรมขนส่งทางบก
และทำเรื่องขอเปลี่ยนมาใช้น้ำมันแล้วก็ทำทะเบียนเล่มใหม่
เพื่อไม่ให้มีหลักฐานเป็นรถจดประกอบ
โดยนำออกขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดประมาณสักร้อยละยี่สิบถึงสามสิบนะครับ
ขบวนการหลบเลี่ยงภาษีนำเข้ารถหรูครั้งนี้
ก็สร้างความเสียหายต่อการจัดเก็บภาษีของประเทศ
ไม่ต่ำกว่าปีละประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
คดีนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริงของปปชนะครับ
ส่วนอีกคดีครับเป็นโครงการที่กองทัพบกในยุคพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
เป็นผู้บัญชาการทหารบกสั่งซื้อเรือเหาะตรวจการทางอากาศ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช้เป็นภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
โครงการนี้ถูกมองว่าเป็นการจัดซื้อที่ใช้งบประมาณสูงเกินจริง
โดยโครงการดังกล่าวนั้นได้รับความเห็นชอบในสมัยของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์
อนุมัติงบประมาณด้วยวงเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทในปี สองพันห้า
แบ่งเป็นจัดซื้อตัวเรือบอลลูน สองร้อยหกสิบ ล้านบาท
กล้องส่องกลางวันกลางคืนกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
ส่วนอีก ยี่สิบ ล้านบาทเป็นอุปกรณ์สื่อสารภาคพื้นดิน
เรือเหาะตรวจการเคยมีปัญหาลงจอดฉุกเฉินหลังเสร็จภารกิจลาดตระเวนทางอากาศนะครับ
แล้วก็เคยมีรายงานว่านักบินไม่สามารถควบคุมเรือเหาะได้
ทำให้เรือเหาะถลายไปกับพื้นรันเวย์จนตัวเครื่องได้รับความเสียหายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ถูกตั้งคำถามว่าศักยภาพของเรือเหาะมีความเหมาะสมหรือเปล่า
คดีนี้ถูกร้องเข้าไปที่คณะกรรมการปปช.
ต่อมาปปชมีมติให้ยกคำร้องเพราะไม่พบว่านายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในขณะนั้นปล่อยให้กองทัพบกสั่งซื้อเรือเหาะในราคาที่สูงเกินจริงนะครับ